จะพูดถึงไอจีของคุณอ้ำพัชราภา
มีคนตามนางอยู่หกล้านคน
ส่วนนางตามคนอื่นอยู่หนึ่งร้อยคนเท่านั้นเอง

ตัวแทนอ้ำพร้อมทนายได้เข้าแจ้งความลงบัน
ทึกประจำวันที่สอนอผลโยธินไปที่เรียบร้อยแล้ว

พระคุณตำรวจทุกท่านนะคะ

เรื่องอะไรคะพี่มดดำเล่าไป หกเอ็ม หกเอ็ม เมเล่น
เรื่องของเรื่องเนี่ยมีคนเนี่ยไปใช้คำหยาบคายไปด่านางสัก
จนแบบว่า ในอินสตาแกรม ในอินสตาแกรม
ซึ่งคนที่เคยโดนหนักเนี่ยก็คือยายเมเฟื่อง

ยายเมพิษเนี่ยเคยโดนมาตลอด
ไอจีของอ้ำก็คืออ้ำพัชราภาเนี่ยเนาะ
มีข้อความด่าสาวอ้ำธนวัฒน์เป็นผู้หญิงไม่ดีให้ท่าผู้ชาย
ยังพาดพิงไปถึงแอมพิธานด้วย

นางก็นิ่งไม่ตอบโต้
แต่มือป่วนก็ยังได้ใจโพสต์ป่วนอย่างหนัก

แล้วก็โพสต์ฉะกลับแบบเผ็ดร้อนว่า
ฉันจะให้โอกาสเธอเป็นครั้งสุดท้ายนะ

ลบข้อความหยาบจากความคิดต่ำของเธอซะ
ไม่งั้นฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แล้วก็อ้ำคือคงจะขึ้นอะ
มือป่วนแทนที่จะหยุดไม่หยุด
ท้าบอกว่าเก่งจริงก็หาตัวให้เจอสิ
สุดท้ายก็เจอบรรดาแฟนคลับเนี่ยอย่าเล่นกับบรรดาแฟนคลับของ

ส่วนอ้ำก็มีแฟนเนี่ยคอยให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก

คุณอ้ำอย่างที่บอกว่าไปแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ได้เข้าแจ้งความบันทึกที่สนพหนโยธินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะฮะขอบคุณตำรวจด้วย
นี่แป๊บเดียวเนี่ยเมื่อเร็วนี้นางเพิ่งไปแจ้งความมา
เรื่องนี้ไม่ต้องกลัวหรอก เพราะว่าเป็นพวกแฟนคลับนะเขาก็หนำแล้วอย่างฉันเนี่ยฉันเงียบอย่างเดียว ทำไมอะ
แล้วเดี๋ยวแฟนคลับฉันเขาก็นำเองสบายสบายฉันก็

คนที่มันเข้ามาด่าฉันไง

ก็ถามอีกว่าเฮ้ยเพื่อนก็แต่งงานกันหมดแล้ว

เขาก็ลุ้นกันอยู่ยายนิงปณิตาปากเสีย
บอกว่าตัวจะพร้อมกับพร้อมไม่พร้อมมันก็คือไม่พร้อมมันหลายอย่างนะครับ
อ้ำอยากทำงานเนอะมีคนบอกแต่งงานก็ทำงานได้
แต่สถานะมันไม่เหมือนเดิมแล้วก็จริงอะเนาะเวลาแต่งงานแล้วสถานะ ไม่จริง
ทำทุกอย่างนะพฤติกรรมเหมือนเดิมหมดเลย

ตกลงแต่งงานมีผัวแล้วใช่ไหม เหรอ คุณชมพู่ใช่ไหมคะ
แล้วก็ชวนกันไปออกกำลังกายนู่น

พอทำงานเสร็จก็ไม่เห็นจะต้องรีบกลับบ้าน

แม่นู่นแม่นี่มั่งตู้เนี่ยผัวอยู่ไหน
คือเนี่ยนี่ไงก็เหมือนเดิมหมดเลยอะ
จริงไม่แต่ความนิยมหรืออะไรอย่างนี้ก็ต้องดูกัน ก็อาจจะเจอก็ยังนิยมอยู่